หรือว่าบั้งไฟพิฆาตเนี่ยนำทีมมาโดยใครพี่หม่ำค่ะพี่หม่ำจกมกนะคะพี่เท่งเถิดเทิง
อย่างที่บอกบรรยากาศสนุกสนานมากมีแฟนคลับน้องเยาวชนนักเตะ
แล้วก็เหล่าซุปตานักแสดงตลกมาร่วมงานเยอะมากลงสนามไปได้ห้านาทีพี่หม่ำบอกโอ๊ยไม่ไหว
ขอถอนตัวขอเปลี่ยนตัวออกจากสนามทันทีเพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยมีอาการเหนื่อยหอบ
อย่างที่ทราบกันดีว่ามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยผลปรากฏว่าจบเกมกันไป
และหลายคนบอกว่าทำไมถึงผันตัวมาเป็นประธานสโมสรแบบนี้
บอกเลยนะว่าพี่หม่ำไม่ได้คิดจะทิ้งวงการบันเทิงเพียงแต่ว่าอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเกิดของตัวเองเท่านั้นค่ะ เปล่าเปล่าเปล่าเปล่าก็ทำควบคู่กันไปนี่แหละครับ
บ้านเกิดผมอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นทำให้บ้านผมมีชื่อมีเสียงผมก็โอเคเลย
มันก็กระไรอยู่ผมว่า ไม่เป็นไรนะถึงเวลามาสักเล็กสักน้อย